มีผู้หญิงคนนึงใส่ชุดสาหรี่นะคะเป็นผู้หญิงอวบหน่อย
สาหลีสีน้ำเงินแล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนเท้าเปลือยอะค่ะ
แต่ว่าเป็นเท้าที่แบบแฉะน้ำนิดนึง เหยียบไปแปะแปะแปะบนพื้นห้อง
จนได้ยินเสียงเอี๊ยดเหมือนคนเอ็นตัวลงไปนอน
แต่พอลืมตาขึ้นมาแล้วหันไปดูก็คือเป็นผู้หญิงคนนั้นแหละค่ะ
นอนอยู่บนเตียงแต่นอนหันหลังให้
ก็คือเพื่อนที่เป็นชาวเกาหลีเพื่อนเขาก็บอกว่าช่วยด้วย
เขาอะแค่เอ็นตัวลงนอนเขาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งมาเดินวนรอบเตียง

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยนะครับ
ในทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเป็นต้นไป
เรามีนัดล้อมวงในการมาฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ

นักเล่าที่จะมาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
มาอยู่กับเราเป็นที่เรียบร้อย
เธอคนนี้เคยมาเยี่ยมเยี่ยนรายการของเราแล้ว
ครั้งนั้นได้รับเสียงตอบรับดีมากครับ
ครั้งนี้เราเลยต้องเชิญเธอมานั่งเล่าประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญให้พวกเรานั้นได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง

สวัสดีครับคุณเจน ครั้งที่แล้วมานี่โอ้โหเรื่องของ สวัสดีค่ะ
เขานะครั้งนี้มาพร้อมกับประสบการณ์ที่ไม่ได้เกิด
ขึ้นในเมืองไทย ถูกไหมฮะไปทางต่างประเทศที่ประเทศอินเดีย ใช่ค่ะ ค่ะ
มาพร้อมกับเรื่องจิตอาสา ภารตะ

ต้องให้คุณเจนเล่าให้พวกเราฟัง
อันนี้คือตอนนั้นเจไปทำจิตอาสานะคะ
เป็นโครงการที่จะไปทำจิตอาสาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
ซึ่งหน่วยงานที่เจมไปทำที่ไปประจำการอันแรก
จะเป็นเกี่ยวกับสัตว์ป่าแล้วก็ป่า
พอเข้าไปเนี่ยจริงเหตุเกิดเนี่ยแค่อยู่ในอาคารเลย

พอเจมไปเนี่ยด้วยความที่เราไม่มี host
เราก็จะต้องอาศัยอยู่ในที่ทำงานนั่นแหละค่ะ
แล้วอันนี้ขออธิบายที่ทำงานก่อนนะคะ
คือที่ทำงานเนี่ยจะมีสี่ชั้นค่ะ
แล้วที่นอนของเจนเนี่ยอยู่ชั้นห้าก็คือดาดฟ้า
พอเดินบันไดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะเป็นร้านโล่งเลยค่ะ

แล้วทางขวามือเนี่ยพอมองไปปุ๊บ
จะเห็นเป็นเหมือนกล่องสี่เหลี่ยมอะค่ะ

จะมีประตูแยกอีกสองประตูค่ะ
เปิดเข้าไปปุ๊บจะเป็นลานโล่งเอาไว้ทำกับข้าว

แล้วประตูอีกประตูนึงที่ตรงกับประตูตอนเราเข้ามาเนี่ย
จะเป็นอีกห้องหนึ่งที่ไม่เคยถูกเปิดเลย
วันแรกที่เจมไปเนี่ยมีคนอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว
ก็คือมีรูเมดชื่อว่าฟรีด้าค่ะ
ฟรีด้าเนี่ยเป็นชาวแคนาดา

ในห้องนั้นเนี่ยพอเราเปิดประตูเข้าไป

เป็นเตียงที่แบบหนาค่ะ

ก็นอนเตียงที่อยู่ติดกับหน้าต่าง
ซึ่งหน้าต่างเนี่ยมัน
มันเป็นหน้าต่างที่เหมือนรับแสงพระอาทิตย์โดยตรงอะค่ะ

คือหัวของเขาเนี่ยตรงกับประตูห้องน้ำพอดี
เราก็นอนกันประมาณหนึ่งอาทิตย์นั่นแหละค่ะ
ทีนี้มีคืนหนึ่งก่อนกลับเขาก็นอนอยู่บนเตียงของเขา
เจนก็นอนอยู่บนเตียงของเจนอยู่อยู่ก็ได้ยินเสียงเปรี้ยเปรี้ย
เหมือนมีอะไรลั่นนะคะก็พยายามหันไปมองว่าเอ๊ะอะไร
เสียงมันแปลกสักพักก็เป็นเสียงโครม
ก็คือเตียงของเพื่อนนะคะหักครึ่ง เตียงเนี่ยนะ
เตียงไม้นั่นแหละค่ะหักครึ่งท่อน
ีด้าเขาก็ร้องออกมาเขาก็ตกลงไปกับพื้น
เพราะเราก็สงสัยว่าเตียงเนี่ยมันไม่ได้ดูเก่าเลยอะค่ะ อืม
มันเป็นประสบการณ์แปลกที่อยู่เตียงหักครึ่งท่อน
เราก็เลยถามกันว่าจะทำยังไงดีเพราะว่าก็ต้องนอนเตียงอะค่ะ
จะมานอนเบียดกันมันก็คงไม่ใช่
ก็เลยถามว่าหรือว่าเราลองหาเตียงอื่นไหม
ฟรีด้าเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาจำได้ว่าอีกห้องนึงอะ
ที่อยู่ติดกันอะเคยเห็นหัวหน้า
หัวหน้าเนี่ยเคยเปิดเข้าไปแล้วข้างในมันมีเตียง

ีด้าก็เลยบอกว่าเราไปยกเตียงจากในห้องนั้น

เราก็เลยอะโอเคงั้นเราก็ต้องเก็บซากอันนี้
ออกไปไว้ตรงโถงที่ทำกับข้าวก่อน

พี่แจ๊คค่ะครึ่งเตียงหนักมาก
แค่ครึ่งเตียงยกกันผู้หญิงสองคนตัวเล็กอะค่ะ
กันออกไปแบบลำบากมาก
แล้วฟีด้าเขาก็เลยไปเปิดประตูห้องนั้น

ห้องนั้นเนี่ยลักษณะคล้ายกับห้องเจน

แล้วก็จะมีเตียงเนี่ยสี่เตียงเรียงกัน
มีมีหน้าต่าง

แล้วก็เห็นชัดเลยว่ามีฝุ่นเกาะอยู่บนเตียง

ไหนฝุ่นน้อยเราก็จะเอาเตียงนั้น

เหมือนมีคนนอนนะคะ

มันใกล้ประตูด้วยจะได้ยกออก

ผู้หญิงสองคนแบบขยับไม่ได้เลย

มันจะมีคราบเหมือนเป็นฝุ่นดำอะค่ะ
เราก็เลยอะเตียงที่สามแล้วกัน

เราอาจจะต้องพลิกขึ้นเพื่อให้มันตั้ง

เพราะว่าความกว้างกับประตูมันไม่เท่ากัน
เราก็เลยไปที่เตียงที่สามแล้วก็ยก

แต่คือถ้าเทียบกับครึ่งเตียงที่เรายกมา
เราก็รู้สึกว่าอันนี้มันหนักผิดปกติ

คือยังไงก็ไม่อยากได้เตียงที่สองเพราะว่ามันสกปรก
เราก็ไปเตียงที่สี่ทีนี้ยกไม่ขึ้นเลย
แค่จับก็รู้เลยว่าเหมือนมีอะไรแบบขันติดเอาไว้เลยค่ะ
ก็เลยบอกว่าพอแล้วเอาเตียงที่สองแหละ
สุดท้ายเราก็พลิกเตียงที่สองแล้วก็ช่วยกันล่าออกมา
ลากลำบากมากผู้หญิงตัวเล็กอะค่ะ
แต่สุดท้ายคือลากออกมาได้แล้วเตียงนั้นก็คือฟีด้าเป็นคนนอน
ฟีด้าเขาก็นอนไปพอวันถัดมา
ฟีด้าเก็บของกลับแคนาดาไปแล้ว
ก็อยู่คนเดียวบนชั้นดัดฟ้า
แล้วทีนี้เวลาเจนนอนนะคะเจนจะล็อกประตูตั้งแต่ประตูหน้าสุดเลย
พอพอขึ้นมามันจะเจอประตูหนึ่งก่อนใช่ไหมคะ
ก็ล็อกประตูนั้นแล้วก็เดินเข้ามาตรงที่ทำกับข้าว
แล้วก็เข้าห้องแล้วเจนก็จะล็อกห้องตัวเองอีก
แต่ห้องตัวเองเนี่ยมันจะเป็นกรล็อกแบบ
ล็อกแบบใช้มือที่ไม่ใช่กดอะค่ะ
เป็นกรแบบโบราณใช่ ค่ะกรแบบโบราณ
แต่ประตูข้างหน้าเนี่ยจะเป็นแบบล็อกแบบกด

ทีนี้ที่ที่เจนไปมีแอร์
เราก็นอนในแอร์สบายเลยค่ะกำลังจะเที่ยงคืน
พอเที่ยงคืนเป๊ะนาฬิกามันจะดังนาฬิกาในห้องนอนนะคะ
มันก็จะดังเป็นเสียงเสียงเหมือนนกฮูกอะค่ะ

พอมันดังเสร็จปุ๊บแอร์ตัดทันทีเลยค่ะ
อยู่แอร์ก็ตัดนอนมาหนึ่งอาทิตย์แอร์ไม่เคยดัด
แอร์ดับพัดลมดับทุกอย่างดับหมดเลย
ก็พยายามจะเปิดพัดลมเพื่อที่แบบนอนให้มันมีอากาศหายใจ
ก็รู้สึกว่าโอ๊ยสงสัยมูลนิธิไม่ได้จ่ายค่าไฟ
เพราะว่ามูลนิธิเขาค่อนข้างที่จะยากจนนะคะก็ไม่มีเงิน
ก็เลยกลับมานอนที่เตียง
พอนอนอยู่สักพักรู้สึกว่าผ้าม่านมันไหว
ทั้งที่มันไม่มีลมในห้องแล้วเราก็ไม่ได้เปิดหน้าต่าง
เราก็เลยลืมตาขึ้นมาแล้วก็หันไปดู
เขาเดินจากฝั่งขวาของหน้าต่าง
เดินไปทางซ้ายค่อยเดินแบบไม่รีบอะค่ะ

เพราะว่าเจนได้ยินเสียงแกรก
ใกล้ประตูเราด้วยความที่ไฟดับแต่ไฟข้างนอก
ไม่ดับดับแค่ในห้องเจนครับประตูมันก็เลยมีแสงลอดออกมาเจนก็เห็นว่ามีเงาเหมือนขาคนนะคะ
ก็ฉุกคิดขึ้นได้ว่า ประตูมันล็อกจากข้างในนะ คือเราอะเป็นคนล็อก ใช่ค่ะข้างนอกไม่ควรจะเปิดเข้ามาได้ เออ เราเป็นคนล็อกเองนะ

ตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าน่ากลัวแล้ว

ไอ้กรอนที่มันต้องลงกรอนมันต้องหักขึ้นมาแล้วถึงจะ
ใช่ค่ะแต่คืออาจจะด้วยความผิดของเจนคือ

แล้วมันก็เห็นชัดเลยค่ะว่ามันเลื่อน

เราก็เหมือนพยายามจะพูดภาษาธมินนะคะว่า

ไม่ได้คิดไม่ดีแต่เสียงประตูมาแล้วค่ะ

ไฟมันยังมีอะค่ะเราหลับตา
เราจะต้องรู้ว่ามันมีแสงเข้าตา

แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนเท้าเปลือยอะค่ะ
แต่ว่าเป็นเท้าที่แบบแฉะน้ำนิดนึง

เสียงชัดมากแล้วเสียงมันก็จะวน
อยู่รอบเตียงฝั่งข้าง
ซึ่งเจนนอนฝั่งที่เป็นหน้าต่าง

จนได้ยินเสียงเอี๊ยดเหมือนคนเอ็นตัวลงไปนอน ครับ

ถ้าคิดไปเองเราก็จะได้นอนหลับเหมือนเดิม

นอนธรรมดาเลยค่ะนอนเหมือนไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลย

พอตื่นเช้าขึ้นมาไปดูที่เตียง

แล้วมันก็เหมือนคนที่แบบตัวเปื้อนฝุ่นนะคะ
แล้วนอนมีเป็นรอยขา
แบบเห็นเป็นรูปคนนอนเลยค่ะ

เอาผ้าปูออกแล้วก็รีบเอาไปทิ้งข้างนอก

ก็เลยบอกว่าเราไปขนเตียงมาจากห้องนี้
ด้ามาหัวหน้าเขาก็ตบโต๊ะ

แล้วเขาบอกว่าเปิดประตูเข้าไปได้ยังไง

เจนก็บอกว่าไม่ล็อกนะคะไม่ล็อก

บอกว่าเราก็พูดเป็นภาษาอินเดีย
ว่าแบบมันไม่น่าเป็นไปได้ค่ะ

เรียกผู้ชายอินเดียประมาณสามคน

ปรากฏว่าผู้ชายสามคนนะคะ
พยายามที่จะยกเตียงเตียงนั้นที่ผู้หญิงคนนั้นนอนนะคะออก

ผู้ชายสามคนหัวหน้าก็เลยต้องเข้ามาช่วยเป็นผู้ชายสี่คน ครับ

อันนี้แน่ใจเหรอว่ายกมากันเอง
ก็บอกว่าใช่ค่ะยกมากับฟีด้า
ซึ่งตัวเล็กกว่าหนูอีกยกมาด้วยกัน
สุดท้ายหัวหน้าไปเรียกพันโลงมา
อีกคนนึงเป็นห้าคน

ทีนี้ก็เห็นเลยว่าหัวหน้าล็อกแล้วจริง

คืนนั้นก็คือนอนปกติเลยนะคะ
แต่ว่ามีเสียงร้องไห้ดังขึ้นมา
ทั้งที่เราไม่เคยได้ยินเสียงร้องไห้นี้มาก่อน
แล้วก็ดังอยู่นั่นจนเที่ยงคืน

เปิดเข้าไปในห้องนั้นแล้วก็ยกเตียงที่สองออกมาอีกรอบนึง

เราเราไม่ได้เชื่อในความเชื่อของคนไทยที่เขาบอกว่า

ก็เลยเอากระเป๋าวางเอาไว้
แต่ว่าด้วยความที่เราไม่ชอบให้ห้องลก

ตื่นขึ้นมาประมาณตีสามตีสี่นี่แหละค่ะ

ผู้หญิงคนนั้นยังนอนอยู่บนเตียงเหมือนเดิม

หนูก็คิดในใจก็ยังอุตส่าห์นอนเนอะ

เรารู้สึกว่าก็ยังดีกว่าการที่เขาหันหน้ามา
ถ้าหันหน้ามานี่ไม่รู้เลยว่าจะเจออะไรแล้วจะนอนต่อได้ไหม
เราก็เลยปล่อยให้ผู้หญิงคนนั้นนอนต่อไป
แล้วเราก็นอนอยู่ในห้องนั้นไปเรื่อย
จนมีอยู่วันหนึ่ง
จะต้องไปฝึกเป่าลูกดอกกับหัวหน้า
แล้วการฝึกครั้งนี้คือจะต้องเข้าป่า

พอกลับมาปรากฏว่าห้องเจนเหมือนถูกลื้อเลยค่ะ
ทั้งที่เราล็อกห้องเรามีกุญแจเราล็อกไว้เรียบร้อย

ห้องถูกลื้อไม่พอมีแมวตัวหนึ่งวิ่งสวนเราออกมา
เราก็พยายามมองว่าแมวตัวนั้นมันคือแมวที่ไหน
เพราะว่าที่มูลนิธิเนี่ยเขาจะรับแมวเข้ามาด้วย
แล้วแมวเนี่ยมันจะชอบปีนบางทีก็ขึ้นมาถึงชั้นที่เจนนอน
ก็มองแล้วเจนสังเกตว่าหลังของแมวอะค่ะมันจะมีคราบดำติดอยู่
เราก็คิดว่าเออมันคงไปเล่นสกปรกอะไรมามั้ง
เราก็จัดการห้องของเราจนเรียบร้อยเลย
แล้วก็เดินลงไปทำงานข้างล่าง
ตอนที่เดินลงไปเนี่ยเจอแมวตัวนั้นค่ะ

ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่ติดอยู่บนหลังแมวค่ะ

เหมือนใช่เหมือนรูปอะค่ะ
เหมือนเป็นเป็นมือห้านิ้วแล้วก็ลูบลูบลูบ
เราเห็นเสร็จแมวมันก็เหมือนเงี้ยวขึ้นมา
แล้วก็วิ่งเราก็วิ่งตาม

แล้วสุดท้ายมันวิ่งขึ้นห้องนอนเจนอีกรอบ

หรือแอบดูดีว่ามันวิ่งเข้าไปทำอะไร
ก็เลยไปแอบอยู่ตรงทางขึ้น

ก็เห็นแมวมันวิ่งเข้าไป
แต่ปรากฏว่าประตูห้องนอนเจนมันเปิด
แล้วมันก็มีมืออุ้มแมวเข้าไป

มือเดียวแบบคว้าแมวเหมือนดันแมวเข้าไป
ก็คือเหมือนเป็นรอยนิ้วนั่นแหละค่ะ

ซึ่งภารโรงเขาพูดอังกฤษไม่ค่อยได้

แต่สุดท้ายคือเขาเดินนำเจนเข้ามานะคะ
แล้วเขาก็อุ้มแมวตัวนั้นออกไปจากห้อง
แล้วหลังจากนั้นเจนก็เลยลองดูว่า
มันจะมีแมวเข้ามาติดในห้องนี้อีกไหม

มือที่ลากแมวเข้ามาเนี่ย

สุดท้ายการคาดเดาของเจนคือ
ถ้าวันไหนที่เจนไม่อยู่ห้องเกินครึ่งวัน

ตอนสิบโมงเจจะมากินในห้อง
แล้วลองดูว่าถ้ามันเลยครึ่งวันเนี่ย

อารมณ์เหมือนผู้หญิงคนนั้นอาจจะเหงาอะค่ะ

หรือต้องการหนูอยู่ในห้องสักคนหนึ่ง

แต่ถ้ามีคุณเจนเขาก็จะไม่เอาแมวเข้ามาในห้อง
ถูกค่ะ แต่หลังก็คือจะไม่เจอแมว

เพราะเท่ากับว่ามีสามคนอยู่ในห้องห้องเดียวกัน

จะลากเตียงไหมอีกเตียงนึง

งั้นเราเอาสองเตียงเนี่ยเตียงเจนกับเตียงนั้นอะ
เราไม่ได้เล่านะคะไม่ได้บอกเขาว่ามันมีผี

เรานอนขวางเตียง

ไม่ถึงไม่ไม่กี่ชั่วโมงอะค่ะ
ก็คือเพื่อนที่เป็นชาวเกาหลี

เขาอะแค่เอ็นตัวลงนอนอะ
เขาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งมาเดินวนรอบเตียง

หรือว่าจะลองไปยกเตียงอีกเตียงหนึ่งมาล่ะ

ปรากฏว่าเขาเข้าไปยกเตียงออกมากันจริง

ที่เจนกับฟีด้ายกไม่ได้ ครับ

แต่กลายเป็นว่าอีกสองเตียงอะ

แล้วเจอหนักกว่าผู้หญิงที่มาเดินวนรอบเตียงอีก

แล้วไอ้เตียงสุดท้ายที่ยกมาเนี่ยมันมีอะไร

คนนึงนอนอยู่บนเตียง

ไอทั้งวันเลยไอทั้งคืน

ทั้งที่ห้องน้ำเนี่ยไม่มีคราบอะไรเลยนะคะ
แต่กลิ่นเนี่ยจะเหม็นมากเหม็นเหมือนน้ำหนองน้ำเหลืองอะค่ะ

ถามหัวหน้าว่ามันเกิดอะไรขึ้น แบบอยากรู้อะค่ะเออ

ใช่ค่ะหัวหน้าเขาก็เลยเล่าให้ฟังหลังจากที่เจนกลับมาแล้ว
หัวหน้าก็บอกว่าจริงแล้วมูลนิธิที่เจนทำอะค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยจิตอาสาไม่เยอะเท่านี้

อินเดียที่เจมไปไม่มีชนชั้นวรรณะ
แต่จะมีคนที่ไม่มีทุนในการไปโรงพยาบาล
เป็นคนป่วยบ้างเป็นคนที่ถูกญาติทอดทิ้งบ้าง
เจ้าของมูลนิธิเขาจะไปพาคนพวกนั้นนะคะ
มาอยู่แล้วก็มาคอยดูแลป่ามาดูแลสัตว์ให้
แล้วกลายเป็นว่าอยู่ไปอยู่มาด้วยความที่เขาเป็นโรคอยู่แล้วอะค่ะ
ก็เกิดว่าเหมือนโรคมันร้ายแรงขึ้น
ก็เลยจะจำเป็นที่จะต้องสร้างห้องขึ้นมา

ซึ่งห้องนั้นก็คือห้องบนชั้นดาดฟ้าที่โบเจนนอน
นั่นคือห้องนั้นสำหรับคนป่วยอยู่ว่าง่ายเถอะ
ใช่ค่ะทั้งสองห้องเลยค่ะทั้งห้องที่ถูกล็อกแล้วก็ห้องที่เจนนอน
แล้วเตียงพวกนั้นก็คือเตียงที่คนพวกนี้นอนแล้วเสียชีวิต
เขาบอกเลยว่าเกือบทุกเตียงมีคนตาย
ยกเว้นเตียงที่เจนนอนเป็นเตียงเดียวที่ไม่มีคนตาย
แล้วเตียงพวกนั้นมันจะค่อยหักทีละเตียง
แล้วเตียงที่ถูกล็อกเอาไว้ค่ะจะถูกเอาออกมาใช้ทีละเตียงทีละเตียงเหมือนกัน
ซึ่งตอนนี้เท่ากับว่าเตียงเดียวที่ไม่มีผีคือเตียงที่เจนนอน
แล้วเตียงที่หักไปแล้วของฟีด้าเหมือนปลดประจำการเอาออกไป
แล้วก็จะมีเตียงใหม่มาเรื่อยจนกว่ามันจะหักครบทุกเตียงอะค่ะ ครับ
เตียงหักมันจะสื่อถึงอะไรได้บ้างเรื่องนี้
หมายถึงว่าเขาหลุดพ้นจากตรงนั้นเหรอ?
หรือหรือมันเราก็ไม่เข้าใจวัฒนธรรมเขาไง ว่าเอ้ย ใช่
ความเชื่อของทางอินเดียถ้าพูดถึงเรื่องผีอินเดีย

ผมนึกไม่ออกว่าอินเดียเขามีมุมมองเรื่องผีเป็นแบบไหน
เพราะว่าจากเอาจากต่างประเทศทั่วไปก็แล้วกัน
เราจะรู้จักเรื่องของผีสางเขาเนี่ย
เรื่องของสารคดีกับหนังถูกไหมฮะ
แต่อินเดียถ้าพูดถึงเรื่องหนังผีมันน้อยมาก

เราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เราคนต่างชาติอย่างเรา
ไปเจอเรื่องผีแล้วไปเล่าให้กับคนอินเดียฟัง

แต่ว่ารู้แค่ว่าเตียงทุกเตียงที่หักอะค่ะ

พอเผาเสร็จปุ๊บเขาก็จะเอาเตียงใหม่เข้ามาแค่นั้นเลยค่ะ
แล้วการเผาเนี่ยอาจจะเป็นการหมายถึงไปเกิดใหม่หรือเปล่า

แต่คือหัวหน้าบอกว่าเตียงไม่หักมานานแล้วนะครับ
เหมือนผ่านมาหลายสิบปีอะค่ะ
จะมาหักเนี่ยเป็นครั้งแรก

เฮ้ยเตียงเตียง
อยู่แค่ผู้หญิงไปนอนแล้วมันจะหักเนี่ย

หรือมันจะสื่อถึงอะไรอันนี้เราไม่รู้จริง

อย่างที่ที่เรารู้กันนะครับว่า

สุดโต่งหลากหลายวัฒนธรรม

ลุงพานโรงคนนั้นที่เขาเราพยายามบอกเขาว่า
เราเจออย่างนี้อย่างนี้แล้วเขาทำอย่างนี้

หรือฉันไม่ยุ่งไม่เอาไม่ขึ้น

และที่สำคัญคือทำไมต้องล็อกห้องนั้นไว้ตลอดเวลา
มันก็แค่ห้องเก็บเตียงถูกป่ะ
ถ้ามันเป็นห้องเก็บเตียงจริงมันก็ไม่ควรจะล็อก

ต้องมาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาพักที่นั่นอยู่แล้วไง
มันอาจจะมีเหตุมากกว่านั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้
หัวหน้าเฉลยตอนสุดท้ายค่ะ เขาบอกว่าผู้หญิงที่เจนเจอค่ะ ใจดีที่สุดแล้วเออ อืม

ใช่ค่ะเขาก็เลยล็อกห้องนั้นเอาไว้
ก็คือทั้งสี่เตียงนั้นนะคะเสียชีวิตหมดเลย

หัวหน้าถามว่าคนที่เห็นลักษณะเป็นไง

หัวหน้าเขาก็เลยรู้ว่าโอเคคนนี้ใจดีที่สุดแล้ว

แล้วไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนชาวมาเลเซียเกาหลี
ไปเจอคุณลุงคนแก่คนนั้นที่บอกว่านอนไอเนี่ย
เจอหนักขนาดไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ถ้าเจอแล้วถึงขนาดมีกลิ่นด้วยเนี่ย

ค่ะสุดท้ายเขาก็เลยย้ายออกไปเลยค่ะ เออนะครับนั่นคือเรื่องจิตอาสาภารตะ นะครับตอนที่คุณเจนเนี่ยไปเป็นจิตอาสาที่ประเทศอินเดีย

มาที่ประเทศอินเดียครับ
ยังมีอีกหลายเรื่องที่ให้คุณผู้ชมนั้น
รอฟังรอติดตามไปพร้อมกัน
ค่ำคืนวันนี้ขอบคุณคุณเจนนะฮะ

มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ฝากถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับ

ที่อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว

สามารถที่จะฝากเรื่องของคุณมาได้

เราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

รวมไปถึงสถานีผีดุของเราด้วย
ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่าน

ขอบคุณครับคุณเจน ขอบคุณครับขอบคุณ ค่ะ